คุณผู้ชมคะและจากที่คุณน้ำแข็งเนี่ยรายงานไปแน่นอนว่า
ก็ยังคงมีแรงงานไทยจำนวนหนึ่งที่

บ้างไม่อยากกลับเพราะอะไรมันมีเรื่องของค่าแรง
ส่วนหนึ่งคือทำไปแล้วยังไม่ได้ค่าแรงของตัวเอง
แล้วมันก็มีประเด็นกระแสข่าวอย่างเรื่องว่า
มีการเลื่อนการจ่ายค่าแรงอะไรใด
แม้ว่าล่าสุดเนี่ยทางสถานทูตจะมีออกแถลงการมาแล้วนะคะ

ซึ่งจริงแล้วโดยปกติแล้วคือสิบของทุกเดือน

แต่เรื่องของการจ่ายหรือไม่จ่ายค่าแรง

อันนี้อาจารย์สุภาพท่านจะวิเคราะห์แล้วจะมองยังไงบ้าง
ติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณคิงและคุณน้ำแข็งครับ

แรงงานไทยที่เดินทางกลับมา
ถ้าดูแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวเนี่ย
ก็จะได้รับการต้อนรับดูแลจากหลายฝ่ายดีมาก
แต่ว่าสิ่งที่อยากย้ำก็คือว่า
การที่จะดูแลปัญหาของแรงงานไทยที่กลับมา
อย่าทำกันแบบไฟไหม้ฟาง วูบวูบวาบวาบ
อย่าทำกันเพราะว่า ตอนนี้ สื่อโทรทัศน์
สื่อหนังสือพิมพ์เขากำลังตามติดกันอยู่
ก็เลย ต่างคนต่างขยันกันใหญ่ ที่จะทำงานเพื่อที่จะให้เต้นไปตามเพลง
เต้นตามแสงว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าพอวันหนึ่ง สื่อไม่นำเสนอข่าวเรื่องเงียบไป
ปัญหาของแรงงานไทย ก็ไม่มีใครไปดูแล
แรงงานที่มาจากอิสราเอลนั่นแหละ
ชีวิตการทำสื่อของผมเนี่ย
ผมก็คุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้
ว่าถ้าตราบใด สื่อยังก่อติดสื่อนำเสนอข่าว
การช่วยเหลือก็จะคึกคัก
ตราบใดที่สื่อไม่เสนอข่าว

แต่ละฝ่ายก็ลานหย่อนไปหมด
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้เพราะผมไปเจอข่าว เล็กๆชิ้นหนึ่ง
คนให้สัมภาษณ์ก็ไม่ใช่คนใหญ่โตอะไรหรอกครับ
แต่เนื้อหาของข่าวเนี่ยน่าสนใจมาก
คือเรื่องการช่วยเหลือแรงงานคนไทยที่กลับมา
ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ให้สัมภาษณ์กันก็คือว่า
เดือดร้อน เพราะยังมีหนี้สินอยู่
ตอนที่กู้เข้าไปก่อนจะไปทำงาน
อันนี้เองที่เป็นรายงานเป็นเหตุสำคัญ
ที่ว่าคนไทยบางส่วนลงชื่อแล้วว่าจะกลับ
แต่พอจะถึงเวลาจะขึ้นเครื่องก็เปลี่ยนใจไม่กลับ
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเปลี่ยนทำงานเอกสาร
เอาคนใหม่ไปใส่แทน คนเก่าไม่กลับ
การขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนเยอะ
มันไม่เหมือนขึ้นรถบัสรถโดยสารนะครับ
ฉะนั้นเขาก็ปวดหัวกันอยู่
เหตุผลหนึ่งที่แรงงานไม่กลับ
ก็เพราะว่าตัวเองยังมีหนี้สินอยู่มาก
สองที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า
นายจ้างประวิงเวลาการจ่ายเงินไว้
แล้วก็สามให้ค่าแรงเพิ่ม
ว่าถ้ายังอยู่ต่อจะให้ค่าแรงเพิ่ม

อันนี้เป็นเหตุที่ ทำให้นายกเศรษฐา
ออกปากว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วท่านก็
ท่านก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่
เงินมันมีความหมายสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
นายกบอกเขาถามถ้าเขาถามกลับมาว่า
นายกไม่เข้าใจหรอกว่าการที่มีคนเอาเงินมา
ห้าหมื่นหรือหนึ่งแสนเพื่อให้อยู่ต่อ
มันมีความหมายกับพวกเขาแค่ไหน
ก็แปลว่าเรื่องหนี้สินกับคนมีรายได้น้อยมันเป็นเรื่องใหญ่
คนที่มีเงินคนไม่เป็นหนี้
คนที่ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ถูกทวงหนี้
ไม่รู้หรอกครับว่าการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์แค่ไหน
ทีนี้อะไรล่ะที่ผมบอกว่ามีข่าวเล็กที่ถือว่าเป็นข่าวดี
นี่ท่านดูหัวข่าวนี้
ช่วยหนี้แรงงานอิสราเอล เป็นตัวกลางจับเข่าคุยทุกวิถีทาง
ข่าวนี้มาจากคุณธีรยุทธ์แก้วสิง
คุณธีรยุทธ์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพิทักษ์สิทธิ์และเสรีภาพ
ในฐานะโฆษกกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม

คุณธีรยุทธ์ พูดถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลว่า
ตั้งแต่จุดบริการเมื่อวันที่สิบหกตุลา ข้อมูลณวันที่ยี่สิบสองตุลา
มีขอรับการช่วยเหลือด้านหนี้สินครัวเรือนหนึ่งร้อยสิบหกคน
ส่วนหนึ่งยื่นขอคำปรึกษากฎหมายและช่วยเหลือด้านหนี้สินกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัด
ตามภูมิลำเนาที่อยู่
คุณธีรยุทธ์บอกว่ากระบวนการช่วยเหลือโดยหลักแล้วเนี่ยจะรับหน้าที่เป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยหนี้สิน
โดยให้แรงงานแจ้งความจำนงระบุรายละเอียดทั้งหนี้ในและนอกระบบ
เพื่อให้กระทรวงยุติธรรม ทำหนังสือแจ้งไปยังสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้อง
ในกรณีหนี้นอกระบบ
จะนัดหมายเจ้าหน้าที่เข้าพบและหาความเป็นไปได้ในการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อหรือพักดอกเบี้ย
แล้วส่วนใหญ่แรงงานไทยก็จะเป็นหนี้
นี่วงเงินที่เป็นถัวเฉลี่ยนะสองแสนบาท

จากการกู้หนี้ยืมสินธนาคาร ส่วนใหญ่เป็นธนาคารธกส.
รองลงมาคือ บรรดาลิสซิ่งสินเชื่อทั้งหลาย
จะสามารถผ่อนชำระหนี้ในช่วงเวลากี่ปี
สำหรับแนวทางการช่วยเหลือเนี่ยมีสองอย่างหนึ่ง แจ้ง
บทบาทการช่วยเหลือข้อกฎหมาย และหนี้สินที่อาจจะมีทีหลัง

สอง แรงงานที่ประสงค์จะมีการเจรจากับสถาบันการเงินและเจ้าหนี้บุคคลทั่วไป
ผ่านการประสานขอความอนุเคราะห์ผ่อนปรนปรับโครงสร้างพักการชำระ
หรือจัดกระบวนการไกล่เกลี่ย
ถ้าเป็นรายที่ยังไม่ถูกฟ้องดำเนินคดี
แต่ถ้าหากมีการฟ้องร้องก็มีคำพิพากษา
หรือมีคำสั่งบังคับคดีแล้ว
จะประสานให้เจรจาก่อนขายท่อตลาด
อันนี้เป็นบทบาทความช่วยเหลือของกรมคุ้มครองสิทธิ์
และเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม

กรมนี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิประชาชน
ผมเคยสัมภาษณ์พันตำรวจเอกนรัฐเสวตนันตอนที่ท่านเป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์
ก็ได้รู้อะไรเยอะนะครับว่า

เขามีหน้าที่บทบาทในการช่วยเหลือเรื่องพวกนี้
ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกละเมิดสิทธิ์
โดยประชาชนไม่รู้อิโนอิเน่
ยกตัวอย่างเราไปนั่งกินข้าวต้มกันตอนดึกดื่น
แล้วปรากฏว่ามีจิ๊กโกสองโต๊ะคำเมนต์กัน

ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิต
คนที่โดนลูกหลงเนี่ยที่ไม่ใช่กรณีเนี่ย
กรมคุ้มครองสิทธิ์เขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่รัฐจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐ
เพราะถือว่ารัฐคุ้มครองความปลอดภัยไม่ได้
รัฐก็จ่ายเงินให้เสียชีวิตได้เท่าไหร่
บาดเจ็บได้เท่าไหร่อาการ มากน้อยแค่ไหนได้เท่าไหร่
อันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ซึ่งเขามีสำนักงานยุติธรรมอยู่ทุกจังหวัด
คนเวลามีเรื่อง หัวล้างข้างแตก ไปหา ตำรวจ
ตำรวจเนี่ยเขาตกลงกันเลยนะครับกับกรมคุ้มครองสิทธิ์ว่า
ตำรวจต้องแจ้งสิทธิ์หน่อยว่าอ้าว นี่คุณไปโดนลูกหลงมาเหรอ
คุณบาดเจ็บอย่างนี้เหรอ คุณต้องเย็บกี่แผลกี่แผลอย่างนี้
คุณไปแจ้งกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเลย
แล้วเดี๋ยวเขาจะเบิกเงินหลวงมาชดเชยให้ เท่าที่ควรจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ์ ทีนี้กลับมา
การให้สัมภาษณ์ของ คุณธีรยุทธ์เนี่ย
ที่สำคัญคือกรมจะรับหน้าที่เป็นตัวกลางไก่เกลี่ยหนี้สินให้
อันนี้สำคัญมาก สำคัญมาก ซึ่งอยากให้เป็นจริงเป็นจัง
ไม่ใช่พอข่าวเงียบแล้วไม่จริงไม่จัง
เพราะว่าแรงงานที่เป็นลูกหนี้เนี่ย
ถ้าเขาได้กรมคุ้มครองสิทธิ์ เป็นพี่เลี้ยงเขาก็อุ่นใจ
เพื่อไปผ่อนสินเชื่อเนี่ย เพื่อไปเจรจาเนี่ย
ถ้าไม่มีประสานงานกันให้ดีเนี่ย คนเป็นลูกหนี้เนี่ย ไปหาเจ้าหนี้
ส่วนใหญ่ก็อ่อนใจอยู่แล้ว เดินไปก็ค่อยๆเดิน
เดินแบบย่อง ไม่กล้าเดินแรงๆอันนี้เป็นธรรมชาติของลูกหนี้
ฉะนั้นถ้า เรื่องนี้ กระทรวงยุติธรรม จะเอาจริงเอาจัง
ในการที่จะเจรจาระหว่างแรงงานที่เป็นหนี้ กับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้
เขาจะได้อุ่นใจว่าเขา ไม่เคว้งคว้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
คืออย่างที่บอกอะ ตอนที่แรงงานกลับมาเนี่ยทุกฝ่ายมาลุมมาตุ้ม
เอาอกเอาใจดูแลแรงงานไทยเพราะมันเป็นช่วงที่สื่อนำเสนอ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคนที่เป็นหนี้เขาจะต้องเผชิญอะไรมากมาย
คนจนคนมีรายได้น้อย ตื่นเช้าขึ้นมาก็นั่งคิดเรื่องเป็นหนี้เรื่อง
เครียดเรื่องเป็นหนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ส่วนธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ย ถ้ารับนโยบายจากรัฐบาลมา
ก็จงทำให้อย่างจริงจัง บางทีรับนโยบายมาผู้จัดการรับรู้ให้สัมภาษณ์
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างาน เจ้าหน้าที่ที่ต้องติดต่อกับลูกหนี้เนี่ย
บางทีก็ไม่รับรู้นโยบาย ยังตึงเครียดอยู่เหมือนเดิม
ฉะนั้นนโยบายที่ส่งส่งมาจากข้างบนเนี่ย ขอให้มันเป็นจริงในทางปฏิบัติด้วย
อย่าลืมว่าคนที่เขาเดือดร้อนเขามีความทุกข์ก็ต้องช่วยกัน
รัฐบาลอุตส่าห์ไปเกลี้ยกล่อมไปเอาเขามาให้กลับมาเมืองไทย
แล้วมาเจอปัญหาเรื่องหนี้สิน แล้วเขาไม่ได้รับการดูแลอันนี้ก็แย่
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณคิงครับคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ